ขอท้าเลยค่ะขอท้าคุณผู้ชมกินทุเรียน
แต่ต้องกินแบบให้โลกจำกินตำโตกทุเรียนแบบทุเรียนปลาร้าด้วย
พี่เบิร์ต ให้เวลา ยี่สิบ นาทีนะ ถ้าเกิดว่าใครกินหมดเนี่ย ฮะ
เอาไปเลยทุเรียนสิบกิโลจ้ะ

น่าน่ากินจริงๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เขาเรียกอะไรนะเดี๋ยวตำอะไรนะ

ต้องหันไปบอกคนทางขวามือของน้ำแข็งก่อนเบาได้เบาพอ
นี่ค่ะแข่งกินตำโตกทุเรียนค่ะแล้วในโตกเนี่ยมันมีเครื่องเคียงเยอะมากเลย
ไข่ต้มขนมจีนแคปหมูผักสดเกี้ยวกรอบ

ที่เหลือเนี่ยคือเป็นหน้าที่ของคนที่แข่งแล้วล่ะค่ะ

แล้วเนี่ยนะคนที่ชนะเนี่ยนะกินทุกอย่างหมดตรงหน้าเนี่ย
นาทียี่สิบวินาทีคือผู้ชายคนนี้

การแข่งขันตำตกทุเรียนปลาร้าเนี่ยนะ
เป็นหนึ่งกิจกรรมที่ร้านอาหารใต้ต้นเนี่ย
ได้จัดขึ้นช่วงสงกรานนี่แหละค่ะ
วันนี้คือจัดตั้งแต่เมื่อวานวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้
เนี่ยนะคะแล้วจัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่สองแล้ว
ถ้าเกิดว่าอยากสมัครนะคุณผู้ชมจ่ายตังค์เลย

นี่ไปคุยกับพี่อำพรที่เป็นเจ้าของร้านค่ะ
เขาบอกว่าพี่อยากช่วยเหลือชาวสวนทุเรียน

เอาทุเรียนมาทำเมนูอาหารเมืองเหนือเลย
ทำมัสมันผัดไทยผัดน้ำมันหอยแกงส้มต้มยำเนี่ย
แล้วก็ขายแบบบุฟเฟ่หัวหนึ่งห้าเก้าเก้าค่ะ

ต้มยำทุเรียน โอ้แปลกดี ใช่ค่ะ เออต้องลองไปชิมนะ

ใช่ค่ะแล้วก็ทุเรียนสดเนี่ยยังมีให้ทานนะนานออกไปอีกสักสองเดือน
คุณผู้ชมเผื่อใครอยากที่จะไปลองนะ
ทุเรียนเอามาทำเป็นอาหารอย่างอื่นนี่ที่ร้านนี้เลยเห็นไหม
เขามีทุเรียนจำลองขนาดยักษ์อยู่หน้าร้าน
แอดไลน์ไปเลยคุณผู้ชมไลน์ใต้ต้นค่ะ
ร้านนี้อยู่ที่ตำบลบวกค้างที่สรรกำแพงเชียงใหม่
ให้เบอร์โทรศัพท์ไว้หน่อยดีกว่าค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ สาม สอง สอง สี่ สี่ นี่ไง

เนี่ยเอาทุเรียนมาประกอบเป็นอาหารพี่เบิร์สงสัยอะไร
เมื่อกี้ตอนต้นตอนต้นแล้วคนที่ผมเชียร์เขาได้ที่เท่าไหร่